ต่อกันที่ครอบครัวนี้กันบ้างค่ะเหมือนว่าจะมีเรื่องราวดีเกิดขึ้นแล้ว
สำหรับพลอยพลอยพันธุ์แล้วก็ปีเตอร์คอปไดเรนโดนะคะ
น่าจะกลับมายิ้มกันได้อีกครั้งเพราะว่าวันนี้มีงานอีเวนต์
ลูกเขาเนี่ยไปออกงานอีเวนต์เพราะฉะนั้นไปกันเลยค่ะ
กันทั้งบ้านทั้งพ่อทั้งแม่ไปดูด้วยนะ
คุณพ่อปีเตอร์มาเกาะขอบเวทีให้กำลังใจลูก
แบบใกล้ชิดเลยค่ะเรียกได้ว่างานนี้ถือว่า
เป็นงานแรกเลยนะที่สี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ย
ปรากฏตัวในงานเดียวกันค่ะหลังจากที่เกิดเรื่อง
เกิดราวกันมานะฮะแม้ว่าสาวพลอยเอง
แล้วก็หนุ่มปีเตอร์จะไม่สะดวกในการให้สัมภาษณ์คู่นะ
แต่ต่างฝ่ายก็ยอมเผยความรู้สึกถึงสถานการณ์ในครอบครัวตอนนี้ให้ฟังด้วย
โดยพลอยยอมรับนะคะว่ายินดีเลยที่จะให้ฝ่ายชายกลับมาทำหน้าที่คุณพ่อของลูกต่อไป
แต่ในเรื่องความสัมพันธ์ค่ะมันแน่นอนแหละยังไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
เช่นเดียวกันกับปีเตอร์เองเหมือนกันปีเตอร์ก็บอกว่า
ขอทำหน้าที่พ่อที่ดีของลูกทั้งสองคนให้เต็มที่ที่สุด
ทั้งนี้ค่ะเจ้าตัวยังย้ำด้วยว่าการกลับมาครั้งนี้
ไม่ได้คิดที่หลายคนมองเอาไว้นะแหมงานไม่มีงานหดงานหายเลย
คิดจะกู้ภาพลักษณ์ต่างที่เสียไปนั่นเอง
ใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวถามปีเตอร์กันดีกว่า
แฮปปี้แทนลูกอะนะคะที่อย่างน้อยแบบ
คือแต่ปกติเนี่ยมันก็จะมีแค่พลอยอย่างเดียว
พอคราวนี้มีคุณพ่อเขามาด้วยอะไรอย่างนี้
เขาก็คงแบบมั่นใจมากขึ้น

แล้วพลอยเลิกคิดไปแล้วกับการที่แบบเอ่อ
จำได้ผู้ชายคนนี้กลับมาเป็นพ่อให้ลูก

เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกีดกัน
หรือว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินใจให้ลูก

เกิดวันหนึ่งถ้าเผื่อเรากีดกันเขาขึ้นมาอย่างนี้
แล้วลูกมาบอกว่าแม่นั่นแหละเป็นตัวการที่ทำให้ผมไม่มีพ่อ
อันนั้นวันนั้นพลอยไม่รู้จะตอบลูกยังไง

คือมันเจ็บจนจำมันฟังใจไปแล้วอะไรอย่างนี้
ผมว่าเหมือนพลอยเขาก็เคยพูดเอาจริงแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันก็น่าจะเลยจุดไปแล้วนะครับ
แต่ว่า ในที่สุดเนี่ยครับ

ผมว่า มันก็ยังลืมไม่ได้ว่าหน้าที่พ่อหน้าที่แม่เนี่ยแหละครับ
ดีใจมากที่ตอนนี้ต่างคนต่างเบาลง

เรื่องหย่าก็เป็นเรื่องที่คุยค้างอยู่ครับ

เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีครับ
ถึงจะไม่ให้สัมภาษณ์คู่แต่ก็ดูน่าจะเป็นเรื่องราวดีขึ้นมาบ้างแล้วแหละ
เพราะว่าคุณพ่อมาออกงานด้วยนะมารอดูลูกด้วย
ขอทำหน้าที่พ่อและอย่างที่บอกไปว่ายืนยัน

แล้วกลับมาทำหน้าที่พ่อกู้ภาพลักษณ์ไม่ใช่นะคะ
หน้าที่พ่อก็ยังคงเป็นหน้าที่พ่อทำด้วยความเต็มใจนั่นเองค่ะ
คือเรื่องของเรื่องต้องใช้เวลาเยียวยาสักนิดนึงค่ะ

ถ้ายังโกรธกันอยู่เนี่ยก็อย่าเพิ่งคุยกันเว้นระยะสักนิดนึง
เห็นไหมตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวดีเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาเนาะ

ที่สำคัญพ่อแม่ดีกันลูกนั่นแหละมีความสุขที่สุดค่ะ